ปีใหม่ปีนี้รัฐบาลได้รณรงค์ให้ประชาชนไปซื้อสินค้า
สุขช่วงปีใหม่แล้วยังเป็นการกระจายรายได้ไปสู่ชนบทนะครับ
สู่ผู้ผลิตรวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้เป็นอย่างดีครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณกมลวันการีพัฒน์จะพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่า
สินค้าโอท็อปแบบไหนที่ยอดขายปีนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว

กระเป๋าสานจากเส้นพลาสติก โทนสีขาวชมพู เพิ่มลูกเล่นด้วยลวดลายน่ารักสดใส
รูปทรงแข็งแรงและคงทนใบนี้ เป็นงานฝีมือที่ผ่านการคัดสรรให้เป็นผลิตภัณฑ์ระดับ สี่ ดาว
ของกลุ่มแม่บ้านตำบลหัวไผ่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เริ่มแรกการสารกระเป๋าหรือตะก้าของที่นี่

เนื่องจากเลือกใช้พลาสติกสีเรียบ
หรือกระดาษที่มีลวดลายสวยงามติดลงบนกระเป๋า

กลายเป็นงานฝีมือที่ไม่เหมือนใคร
สามารถดึงดูดลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย

สร้างรายได้ สามหมื่น บาทต่อเดือนค่ะ
และในช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นี้
มีคำสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มมากขึ้นร้อยละสี่สิบ
ทำให้ต้องเร่งผลิตแต่ยังคงคุณภาพ
เฉลี่ยแล้วจะสารกระเป๋าจากเส้นพลาสติก

โดยแบบที่ขายดีที่สุดคือตะก้า

เขาจะมีสั่งมาว่าอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่
จะเป็นแบบกล่องกระเช้าเป็นกระเป๋า
ขอดูขนาดราคาแล้วก็ลวดลาย
ปีนี้เป็นปีแรกที่กลุ่มแม่บ้านตำบลหัวไผ่
ได้รับคำสั่งซื้อจากประชารัฐรักสามัคคี
พระนครศรีอยุธยา วิสาหกิจเพื่อชุมชน
สั่งกล่องสารจากเส้นพลาสติกสีน้ำตาล
ทั้งหมด สี่ ขนาด รวม หกร้อย ใบ
เพื่อนำไปใส่เป็นกระเช้าของขวัญ

ที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าเข้ามามากที่สุด
คือทางโทรศัพท์และทางไลน์
การจัดบูธแสดงสินค้าในลักษณะนี้ค่ะ
คืออีกหนึ่งช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้า

จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
โดยจะมีกระเป๋าหรือว่าตะกร้าแบบใหม่ๆ
หมุนเวียนให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออยู่เสมอ

เฉลี่ยแล้วร้อยละสามสิบค่ะ
แต่หากใครต้องการไปเดินเลือกซื้อสินค้าโอท็อปด้วยตัวเอง
งาน โอท็อปซิตี้ สองพันสิบหก ภายใต้แนวคิด
ของขวัญภูมิปัญญาไทยใต้ร่มพระบารมี

ตุ๊กตาจิ๋วชาววังแบบดั้งเดิม
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นอีกหนึ่งสินค้าโอท็อประดับสี่ดาว
ที่ได้รับความนิยมจากผู้เข้าร่วมงาน

สาธิตวิธีการปั้นให้ชมภายในงาน

ยังเป็นการเผยแพร่ศิลปะไทยโบราณ
ปีนี้มียอดสั่งซื้อเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ
ลูกค้าที่จะมาซื้อของขวัญปีใหม่ของพี่สุดใจเนี่ย
ตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่จะซื้อเป็นของฝากของขวัญ
เพราะพี่สุใจจะทำเป็นตู้ไว้เลยพร้อม
พร้อมที่คุณจะให้ของขวัญได้เลย
จะจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่เมืองทองธานี

มียอดจำหน่ายสินค้าในงานมากกว่า หกร้อย ล้านบาท
โดยคาดว่าตลอดการจัดงาน เก้า วัน
จะมียอดจำหน่ายสินค้าโอท็อปมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน